เพราะว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเขาบอกว่า
มาบอกใบ้ให้กับพวกเราชาวตลอดข่าว
ตั้งหน้าตั้งตาส่องแล้วก็รอดูกันได้เลยครับ

เหล่าสัตว์เขาก็พากันยกขบวนมาใบ้ตัวเลขให้กับชาวตลอดข่าว
ว่าแต่มีตัวไหนและเลขอะไรกันบ้าง

เริ่มกันที่น้องนุ่มนิ่มน้องงูสีสวย
จากสำนักกิงโกะจะมาเลื้อยใบ้ให้โชคครั้งนี้
ผลจะเป็นอย่างไรไปดูสไตล์การใบ้กันเลย

คืบคานโคมาไม่ให้รู้ตัวก่อน
โอ้ยรู้ตัวสิจ๊ะ
เรานัดกับน้องนุ่มนิ่มเอาไว้แล้วว่าให้เลื้อยใบ้เลขหน่อย
น้องนุ่มนิ่มก็จัดให้เลยจ้า
ค่อยเลื้อยเข้าหาตัวเลขแบบนี้

ได้เลขอะไรดูกันเลย
จากน้องงูไปดูน้องนกกันบ้างกับเจ้าเดเดนกแสนรู้ที่คราวนี้มาให้เลขเต็มสามตัวจะมีเลขอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เก่งจังเลยหุ่นจัก สามอุ้ยอายุเอื่อยเลย สี่เจ็ดสามครับเบเบบอกงวดนี้
มาแล้วเดเดนกแสนรู้ที่มาจับเลขจากกระดาษที่เจ้าของเขียนเลข
แล้วม้วนใส่ไว้ในถาดให้เดใช้ปากเขียออกมาจำนวนสามครั้งก็ได้เลขสี่เจ็ดสามมาฝากกันครับ
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแบบนี้ขายหนาขายรถเลยเด้
ดูแล้วนักเสี่ยงโชครวมทั้งแฟนคลับของเดเดเตรียมนำเลขไปหาเลขเด็ดกันไม่น้อย
ซึ่งเจ้าของคลิปก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะใจเย็นๆ
และสุดท้ายกับการใบ้ตัวเลขของเจ้าเต่าแต่ไม่ใช่เต่าธรรมดาเป็นเต่าสองหัวจ้า
เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนที่ได้เห็นต้องตั้งคำถามเหมือนเหมือนกันว่ารอดมาได้ยังไงล่ะเนี่ย
เต่าตัวเดียวมีสองหัวหรือพูดอีกอย่างว่าสองหัวแต่ร่างเดียวก็ได้เช่นกันนะ
เป็นเต่าที่ใช้ร่างด้วยกันแต่คนละหัวคนละปาก
จากการสันนิษฐานของเจ้าของคลิปคาดว่าเต่าตัวนี้คงมีอายุ
นับสิบสิบปีแล้วเพราะมีขนาดตัวที่ใหญ่
ติ๊กต๊อกทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สาธุนานได้เห็นขอให้มีโชคมีชัย
และก็มีคนตีเลขเด็ดเป็นสี่
ทั้งหมดทั้งมวลที่ดูไปยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา